มาแล้วค่ะมาแล้วเล่าเส้นเป็นเรื่องกลับมาแล้วและตอนนี้เรามาสืบสาวเรื่องราวกันที่ร้านวิโรธโภชนาร้านเย็นตาโฟเจ้าแรกๆของย่านราชวัฒน์
ไปสืบสาวราวเส้นกันต่อค่ะ เอาละครับ
เรื่องของปลาหมึกอาเจนติน่าก่อนดีกว่าครับ ปลาหมึกอาเจนติน่านี่ มันเป็นปลาหมึกที่อยู่ทะเลน้ำลึก มันตัวมันจะใหญ่ ครับผม
ใหญ่ประมาณไหนใหญ่ประมาณไหน ขนาดนี้อะของจริงนี่ก็เท่านี้ อันนี้คือของจริงเท่านี้เลย
อันนี้ทำให้ดูว่าตัวมันใหญ่ขนาดไหน อ่าแล้วอย่างนี้นี่เราต้องมาทำอะไรก่อนไหมครับ อันนี้ฮะ
หรือมาแห้งแบบนี้เลย แล้วก็มาแช่น้ำด่าง มาแห้งแล้วเรามาแช่น้ำด่าง
อันนี้ชั่งน้ำหนักเพื่ออะไรครับให้มันพองให้มันพองแบบนี้ให้มันพองตัวขึ้นมา
แล้วจากนั้นทำอะไรต่อครับ ก็ก็ล้างน้ำก็ไม่มีอะไรครับ
มันก็ทานได้แล้ว ล้างน้ำแล้วก็หั่นหั่นหั่นเป็นชิ้นชิ้น
แล้วก็แช่น้ำเอาไว้อย่างนี้ก็ทานได้แล้วนะครับผมอันนี้ปลาหมึกอาเจนติน่านะ
แล้วส่วนผสมอื่นมีอะไรบ้างครับผม ครับผม มันมีของเราชิ้นปลา
ชิ้นปลาเกี้ยวปลาชิ้นกุ้ง อ่า หรือกล้วยอะไรเงี้ยพวกนี้ฮะ
อันนี้พิเศษยังไงตัวนี้ อ่าชิ้นกุ้งแล้วกุ้งแท้ๆนะครับ
ครับผม เป็นเนื้อกุ้ง หยิบมาให้ดูเลยเนี่ย เห็นเนื้อเนื้อกุ้งเลย
อ่าเป็นเนื้อกุ้งแท้เลย ฮะลูกชิ้นปลาหือกล้วยพวกนี้เราก็ร้านประจำของเรา เห็นเลยนะฮะ
ครับ ที่ใช้กันมาหลายสิบปีแล้ว อ่าเราจะเกรดเอเอเลย เอเอเลยนะครับผม
นี่คือลูกชิ้นปลานะ ฮะแล้วก็ เกี้ยวปลาตัวนี้นะครับผมอะน้ำซุปล่ะน้ำซุป เกี๊ยวปลา ครับ ครับ
บอกว่าที่ร้านน้ำซุปใสใช่อ่าของเราไม่ใช้กระดูกไก่ ไม่ใช้กระดูกไก่
กระดูกไก่บางคนเป็นโรคเกาทานไม่ได้ ของเรากระดูกหมู อ่าฮะ
กระดูกหมูล้วนเลยแต่กระดูกหมูทำยังไงให้มันใสแบบนี้ครับ
ก็เราก็ต้องพยายามตักไอ้พวกเนี่ยฟองอย่างนี้ฮะออก ตักออกเรื่อย ครับผม
จับออกเรื่อยเลยนะก็จะใสแบบนี้เลยต้มนานกี่ชั่วโมงครับ
กว่าจะใช้งานได้ กว่าจะกว่าจะน้ำซุปจะเข้าที่เนี่ยก็ประมาณสี่ห้าชั่วโมง
สี่ห้าชั่วโมงนะเราต้องใส่เครื่องปรุงส่วนผสมอย่างอื่นไหม
มีครับมีเกลือมีมีเกลือมีมีเกลือพริกไทย ฮะ ครับผมเท่านั้นเอง
ส่วนกระดูกหมูเราใช้กี่กิโลเนี่ย สิบกว่ากิโลนะครับผม โอ้วันหนึ่งสิบกว่ากิโล
ต้มต้มแล้วแล้วต้มสต๊อกข้างหลัง เพื่อมาเติม มาเสริม ครับ อืม
ก็จะได้เนื้อน้ำซุปที่หวาน แบบธรรมชาติจากกระดูกหมูเลยนะครับผม อ่าหวาน
เส้นมีเส้นอะไรบ้างเอ่ย มีเส้นเล็กเส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่ ครับ
เส้นอะไรเนี่ยฮะ ครบเลยมีครบทุกเส้นเลยนะครับผม
อย่างมาร้านเฮียเนี่ยต้องกินเมนูอะไร เมนูเด็ดของเราก็เย็นตาโฟครับ ครับ เย็นตาโฟ
งั้นเย็นตะโฟมันต้องมีซอสเด็ดเด็ดอย่างนี้อ่าซอสครับ
อันนี้เนี่ยฮะซอสเรานี่ซอสแดงนะครับ เราครับผมทำจากอะไรครับ
ผสมเต้าหู้ยี้ครับเต้าหู้ยี้อ่าเป็นสูตรโบราณเลย เป็นสูตรโบราณเลยนะ
แล้วมีอะไรอีกครับ อย่างเดียว เต้าหู้ยี้อย่างเดียว อ่า
คือใส่ซอสแดงเนี่ยผสมเต้าหู้ยี้เต้าหู้ยี้ล้วนเลย
วันนี้เราก็คัดเลือกเต้าหู้อย่างดีนะอ่าพริกน้ำส้มนะครับน้ำส้ม
พริกน้ำส้มนี่ใช้พริกขี้หนูแดง บด ครับ บดอ่าแล้วทำอะไรต่อ
ผสมน้ำส้มครับ แล้วก็ผสมเท่านั้นเลยก็คือของดีดีผสมกัน
แล้วก็อร่อยเลยนะครับผมอะเดี๋ยวชิมเมนูเดี๋ยวทางร้านแล้วกัน
นั่งรอที่โต๊ะนะ ผม โอเคครับ สูตรกลิ่นหอมหอม

ท้องไส้เริ่มทำงานหนักหน่วง เอาเป็นว่าพี่สุชาติขาอะไรที่ว่าเด็ดเนี่ยจัดมาเลยค่ะเอา

ใหญ่ เส้นใหญ่เย็นตะโฟน้ำนะครับผมอ่าเดี๋ยวชิมเย็นตะโฟน้ำมันก่อนนะครับ
ตัวนี้ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเติมแล้ว
แต่จุดเด่นก็คือนี่เลย

มันจะนุ่มหน่อยนะครับผมตัวนี้นะฮะ
น้ำซอสเย็นตะโฟก็รสชาติเข้มข้นนะครับมีหวานอมเปรี้ยวนะครับผม
อะไรครับ ทดลองแมงแมงกะพรุนดูดิครับแมงกะพรุน อันนั้นนะฮะ
แมงกระพุนนะครับ ของเรา มันจะกรอบ อืมกรอบจริงจริง
เย็นตะโฟบางร้านเขาเขาจะไม่ใส่แมงกะพรุนเพราะมันแพง อืม
เขาจะไปใส่เห็ดขาวแทน อ๋อแต่เราใส่ยังใส่อยู่
นี่ราคาเท่าไหร่ครับเนี่ยจานนี้ อ๋อ อันนี้สี่สิบห้าบาทครับ
แพงเลยนะครับผมตรงนี้ไม่แพงเลยให้เครื่องเยอะขนาดนี้เลยนะครับผม
เดี๋ยวลองชิมอันนี้ บะหมี่แห้งนะครับ อันนี้บะหมี่แห้งครับ ครับ
อีกหนึ่งเมนูแนะนำของทางร้านนะครับผม อ่ามีชิ้นกุ้งมีชิ้นปลา
เกี้ยวปลามีหมูมีตับ อ่านี่ก็เครื่องเยอะจริงจริง
ผมว่าจุดเด่นทางร้านเนี่ยก็คือเครื่องให้เครื่องเยอะมากมาก
เราเราเราเน้นให้ให้เครื่องใช่ให้เครื่องเยอะในราคาที่แบบว่า
ไม่แพงมากนะครับผมสำหรับจานนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
สี่สิบห้าบาทเหมือนกันครับ เท่ากันเลยนะฮะ
เครื่องนี้เยอะเยอะเลยแน่นแน่นเลยนะฮะครบทุกอย่างจริงนะครับผม
บะหมี่ของเราก็เส้นนุ่มกรอบ รสชาตินี่กลางๆคือครบรสแบบกลางๆอยู่แล้ว

ราชวัฒน์ก็ลองมาทานเย็นตะโฟที่ร้านวิโรธโภชนาได้นะครับผม

ความอร่อยและกองทัพเมนูเส้นยังไม่หมดเท่านี้
มาราชวัฒน์ทั้งทีถ้าไม่ได้กินเมนูก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่

แต่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ร้านนี้จะเด็ดแค่ไหน

จุดเด่นของก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่ของเราอยู่ที่ไหน

อาจจะเป็นที่ปลาหมึกกรอบ

เขาบอกว่าเส้นของทางร้านพี่นี่มันนุ่ม

หมึกกรอบล่ะที่ว่าเด็ดของเราเจ๋งยังไง
ปลาหมึกกรอบที่นี่จะใช้อย่างดีค่ะ

ก็จะต้องเอาไปต้มให้มันสุกก่อน
ครับแล้วก็ไปน็อกน้ำแข็งนิดนึง

ด้วยน้ำตาลพริกไทยซีอิ๊วอืม

ทิ้งไว้ประมาณหนึ่งชั่วโมง

เทคนิคในการผัดเส้นมีไหมครับ ยังไงครับ เร่งให้มีไฟขึ้นนะ ฮะ มีค่ะ ต้องเร่งให้มีไฟขึ้นนะคะ ใช่

เร็วนะ ใช่

แล้วก็ผัดเร็วนะ

ค่ะ